นึงสงสัยมานานแล้วเรื่องผมหน้าม้าพี่แจ๊คเนี่ย
ยังไงมันเคยมีหน้าม้าแตกกับเขาบ้างไหม?

เป็นบุญตามากเลยแม่ แล้วก็ไม่ต้องซูมนะคะ
ที่ได้เห็นหน้าหน้าผากของพี่แจ๊คอะ
คือมันลำบากมากจริงคุณผู้ชมด้านหลังนี้ฉันมีอะไรรู้ไหมค
ทำไมคะ โรไว้ม้วนค่ะแล้วระหว่าง
คือเป็นสิ่งที่พี่แจ๊คจะม้วนไว้ตลอดถ้าไม่เข้าจอ
นี่คือรายการสดเนาะเนี่ยเราก็ไว้อย่างนี้เราก็เล่าข่าวไปตืดๆสักพัก

สงสัยเหมือนกันว่ามันไม่เคยแตกเต้นขนาดไหนก็ไม่รู้
แตกเลยไม่เคยเห็นเลยว่าหน้าผากของน้องเป็นยังไงในช่วงนี้
คุณแต่ล่าสุดรูปโพสต์ล่าสุดมาดูกันหน่อยไหม
เห็นหน้าผากชัดเต็มเลยคุณผู้ชมค่ะ

บอกเลยว่าลิซ่านั้นหน้าม้าของเธอสร้างความตาตึงใจให้กับเราที่สุดเลยนะคะ
สร้างปรากฏการณ์ผมหน้าม้าสุดเป๊ะเลย
จนก่อนหน้านี้นะเคยขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์มาแล้วด้วยนะคะว่าชาวบลิ้งแห่ชื่นชม
ชมหน้าม้าของลิซ่าว่าทำไมเป็นหน้าม้าที่สตรองมาก
คุณดูซะก่อนสะบัดหัวขนาดไหนก็ยังไม่แตกเลย
เอียงซ้ายเอียงขวาเงยหน้าก้มหน้าตีรังกาคือไม่แตก
อย่างพี่แจ๊คเนี่ยนั่งอยู่เฉยไม่แตกเข้าใจได้
แต่ลิซ่าคือเต้นแบบเต้นยับอะไม่แตกเลยอะยังไง
บอกเลยมันเป็นคาแรคเตอร์เฉพาะตัวของเธอไปแล้วนะคะ
เพราะว่าไม่ว่าผมด้านหลังจะถูกทำสีหรือว่าทำให้เป็นทรงอะไรนะ
แต่ว่าน้องลิซ่าก็ยังคงหน้าม้าเป๊ะเอาไว้ค่ะ
แต่คุณผู้ชมค่ะอย่านิ่งนอนใจไป
น่ารักของเราได้แตกเรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดเมื่อคืนนี้น้องลิซ่าโพสต์ภาพนี้เอาไว้คุณผู้ชม
กับผมทรงใหม่นี่เป็นไงเป็นไง

ไม่หน้าม้าน้องแตกเพราะน้องแหวกเอง

ก็เป็นการล้วนม้วนลอนแบบว่าให้มันมี volume นิดๆอะไรอย่างเงี้ยบวกกับสีผมสีผมอุ้ยเหมือนของพี่แจ็คเหมือนกันนะ บ้าบอเธอ ว่าไปเดี๋ยวเย็นนี้
เจอกันในไอจีพี่แจ็คแหวกเองเลยจ้า และนี่แถมด้วยการแบบว่าติดกลิปแบรนด์หรูด้วยนะคะก็เธอเป็นพรีเซนเตอร์นั่นแหละแบรนด์นี้นะคะ
แล้วก็เพิ่มดีเทลน่ารักนะข้างอีกสักหน่อย

จริงเหรออะไรดูเมื่อคืนยังห้าล้านโอ้โหลูกเดียว
แล้วบอกเลยว่าลิซ่าดาเมสเนี่ยรุนแรงมากคุณผู้ชมค่ะ

เดี๋ยวต้องมีบลิ้งที่รักน้องอีกหลายคนต่อหลายคน
เดี๋ยวอัปเดตล่าสุดน้องบอกเจ็ดล้านแล้วจ้า

รูปแหวกหน้ามาอ้าวแจ๊กกะลีนบ้างอ้าวลองลองแหวกบ้าง
เราอาจจะได้สักล้านหนึ่งนะพี่แจ๊คทำเป็นเล่นไป
สามฮึบฮึบเจอเฮ้ย
มาค่ะกดไลค์เข้ามาค่ะ ไม่คุ้นจริง
คุณผู้ชมเคยเคยแบบว่าแบบรวบผมเนาะ

ปิดไว้ดีแล้วเพราะว่าอะไรโบท็อกไม่ถึงเดี๋ยว